ดูที่สารตายายหลังต่อไปนี้ที่จะให้ดูหน่อยว่ามันแปลก

พร้อมไหมคะไปดูกันเลยกับช่วงตลอดหาเรื่อง
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเรื่องแปลกเนี่ยมีอยู่ทั่วประเทศไทย

เขามีเมตตามหานิยมในตัวเลยเหรอ

โดยโดยที่ไม่ต้องปลูกเสกอะไรเลย ไม่ต้องค่ะ
แปลกจริงไม่ติงนังไม่เชื่อก็ต้องเชื่อล่ะครับ
ว่านี่คือสารเจ้าปู่ขาวตั้งอยู่กลางถนนกลางทางกลาง
กลางกลางสี่แยกแบบนี้นี่แหละ
ที่บ้านไทยเจริญตำบลส่องดาวอำเภอส่องดาว
จังหวัดสกลนครนี่แหละครับ
ไม่ว่าใครจะสัญจรผ่านไปมา
ก็จะเห็นสารที่เต็มไปด้วยเครื่องสักการะแบบนี้
มีฐานปูนเป็นชั้นตั้งเสาคู่
มุงหลังคาสภาพเนี่ยสวยงามสมบูรณ์แบบ
ภายในศาลเป็นเสาคู่หลักเมือง
บริเวณโดยรอบเต็มไปด้วยรูปปั้นนางรำ
ช้างหมาขวดน้ำแดงและพวงมาลัย
เครื่องสักการะแม่ดูศักดิ์สิทธิ์แบบนี้เนี่ย
ชาวบ้านเล่าว่าแต่เดิมเนี่ย
สารนี้ตั้งอยู่สาลาริมทาง
แต่ที่ต้องย้ายมากลางแยกแบบนี้
ก็เพราะปู่มาเข้าฝันใช่ไหมครับ เพิ่นเข้าฝันคนในหมู่บ้านบ่ เคยเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่แม่ จ้า อันมีรถตู้คันหนึ่งเมาเหล้า มาสิมาตำเพิ่น เพิ่นเอาไม้ควักออกไป อืม อืม
สิสิมาสุยเราลักไปนี่ล่ะ อืมแต่ก็ไม่เคยมีอุบัติเหตุ บ่มีวายหมด
ไปมาคุ้มครองเมิด สาธุแม่ปู่มาเข้าฝันแล้วชาวบ้านก็ย้ายให้แบบนี้

เพราะหลังจากนั้นชาวบ้านก็อยู่กันร่มเย็นเป็นสุข
ขอพรกันได้โชคลาภกันทั่วหน้า

ชาวบ้านก็ศรัทธาสารปู่ขาวมาโดยตลอด

ออกไปกลัวว่าจะเกิดอาเภษนั่นเองล่ะครับ
ฮ่าแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
เรื่องนี้ก็แปลกไม่แพ้ใครเมื่อเจอใบพลูสองหางที่หายากยาก
เพราะถือว่าเป็นสุดยอดเครื่องรางเมตตามหานิยมและโชคลาภ
แต่วันนี้คุณแหม่มคนนี้เจอถึงสี่ใบด้วยกันปฏิโท
จะรออะไรไปกันเลยที่บ้านของคุณแหม่มเจ้าของใบภูสองหาง
บ้านเลขที่ห้าสิบห้าหมู่สามบ้านใหม่ไพศลตำบลเจดีคำอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา
เธอเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเฝ้าอธิษฐานสาธุสาธุมาถึงห้าปีเต็ม
เพื่อให้ได้เจอใบพลูสองหางภายในบ้านของเธอ
เพราะเชื่อว่าหากใครได้ครอบครองก็จะถือว่าเป็นคุณวิเศษที่หาได้ยาก
และยังเสริมสิริมงคลเป็นเครื่องรางติดตัวให้โชคลาภเมตตามหานิยม
เขามีเมตตามหานิยมในตัวเลยเหรอ

กแหวกไม่เหมือนใครจริงๆ

ถอนเก่งกินเก่งแบบนี้เนี่ยโอ้โห อยากจะเหมาทุเรียนไปฝากซะจริงๆเลยล่ะครับ โอ้ ยแต่นี้ลิงถอนงอก แล้วช อบกินทุเรียนด้วยอะ น่ารักน่าเอ็นดูจริงอะเรื่องแปลกๆแบบนี้ก็มี เคยแต่ได้ยินเด็กมาถอนงอก เออ